คนร้ายย่ามใจครับคุณผู้ชมที่วัดลาดพร้าวเนี่ยโดน ค่ะ
โจรเข้ามางัดตู้บริจาคบ่อยแล้ว อ่า
หลายรอบแล้ว แต่รอบนี้เลขานุการเจ้าอาวาสไม่ยอมฮะ ครับ
แล้วก็เตรียมการมาเป็นอย่างดี
นี่หลวงพี่เดินมา คว้าง วัตถุอะไรบางอย่างใส่คนก่อเหตุเลย โอ้โอ้ท่าน
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ ท่านไม่กลัวเลยนะ
ท่านเดินเดินเข้าหาเลยนะ คือเดาว่าน่าจะดูกล้องวงจรจากในมือถือ มือถือ
ใช่ เพราะว่าพอลงบันไดมาปั๊บเห็นแล้วปุ๊บ
เล็งปลาเลยอะ มือซ้ายดูมือถือที่มันเชื่อมสัญญาณกับกล้องวงจรปิดนั่นแหละคุณผู้ชม
เห็นกำลังงัดอยู่เลย หลวงพี่ท่านก็เลยปาเข้าไปครับ
โกยแนบแทบไม่ทันไหนคนร้ายเนี่ยเหตุเกิดกลางดึกวันอังคารที่ผ่านมาครับ
แล้วพอรุ่งเช้าวันพุธเมื่อวานนี้ นักข่าวก็ไปเลยที่วัดลาดพร้าว
ไปดูแถวแถววิหารหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองและพระศักดิ์สิทธิ์ครับ
พระเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมคือพระประหลัดนิพนธ์นิปโกครับ
เลขานุการเจ้าอาวาสท่านก็เล่าว่าปกตินะ
ทางวัดเนี่ยโยมก็จะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ อาตมาเองก็ก็มีหน้าที่ดูแลกล้องนะ
แล้วที่ผ่านมาอาตมาเห็นคนร้ายมาหลายครั้งแล้วแต่มันย่ามใจอะ
จับตัวไม่ได้สักทีคราวนี้โชคดีขณะเกิดเหตุ อัตมายังไม่ได้จำวัด
ก็เลยเห็นคนร้ายจากกล้อง อาตมาก็เลยมาไล่เลยนี่คว่างเข้าไป
ไปดูวงจรปิดย้อนหลังคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าคนร้ายย่ามใจจริง
แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งยังไม่หมดเดือนใช่ไหม
ก่อเหตุไปแล้วสี่ครั้งอะ เนี่ย เอ้ยมันทำอะไรมานะ โอ้โห
อันนี้อีกวันหนึ่งนะ เออมีหลายวันเลยคุณผู้ชม ฮะ
ตั้งแต่ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบสาม และล่าสุดก็คือ
วันเมื่อวานนี้ครับ โอ้โหมันเข้ามาแบบนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ท่านพระประหลัดนิพนธ์เนี่ย
มามาไล่ตะเพิดไปครับ ฟังท่านหน่อยฮะ ฮะ
เมื่อคืนจะจำวัดแล้วครับแล้วก็คือคือเรื่องของขโมยเนี่ย รู้มาระยะหนึ่งแล้ว
แต่ก็ว่ายังไม่ได้เจอตัวหรือจับตัวไม่ได้สักทีหนึ่ง
เพราะว่าขโมยเนี่ยน่าจะร่วมครึ่งเดือนได้แล้ว
ก็จะมีทั้งด้านล่างแล้วก็ไปงัดวิหารข้างบน
แต่เมื่อวานก็จังหวะ จะจำวัดแล้วเห็นพอดี ก็เลยรีบออกมา หลวงพี่ แล้วคนร้ายนี่หลวงพี่รู้จักไหมอะท่านรู้จักนะคุณผู้ชมฮะท่านบอกว่า คนร้ายก็ เป็นคนแถวนั้นแหละไม่ใช่คนที่ไหน ผม มีกล้องวงจรปิดของวัด อยู่ แล้วก็ มีหน้าที่ ก็คือคอยช่วยดูแลด้วย ก็จะคอย เช็ค กล้องวงจรปิดอยู่เรื่อย
เลย แถมที่วัดเคยให้โอกาสนะ เสนองานให้คนร้ายเนี่ยทำด้วย แต่เขาไม่ ยอมทำ เอออยาก มาลักตู้บริจาคเอา เนี่ยแล้วก็กลับมาก่อเหตุซ้ำๆซ้ำๆเดือนนี้ก็สี่รอบแล้ว ค่ะ อา ฮะ เหรออ๋อ อืม ไม่เสียเหงื่อไม่เอาไง อืม ฮะ ค่ะ
พระประหลัดนิพนธ์ท่านก็เลยบอกว่าต่อไปคงต้องดำเนินคดีแล้วล่ะ

เอายังไงท่านก็ระวังตัวด้วย ระวังตัวด้วยเหมือนกัน ครับ